มันก็มีเหมือนกันพาไปดูน้องคนนี้ดีกว่านะครับ
หัดเต้นเพลงน้องลิซ่า แน่นอนไปดูเลย อุ้ย
ขนาดไหนเอาลองไปดูกันหน่อยดีกว่า
เลิ

อยู่แล้ว ดูดูท่านี้อ้าวเมื่อกี้ผมทำแล้วอ้าวคุณขวัญตัดมา
คุณขวัญหน่อยมาท่านนี้เลย ไม่ผมเคลียร์เดี๋ยวผม อย่าอย่า
เคลียร์พวกนี้ให้เร็วมาเลยเลย อย่าอย่า สู้น้องเขาไม่ได้ยอมรับ
และยอมใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนไอ้กระตุกอันหลังเนี่ยชัวร์เลย
ว่าน่าจะเห็นคนแอบถ่าย อันนี้คงไม่น่าคงไม่น่าเตรียมเอาไว้ เออ
แต่อันนี้บอกเลย number one ถ้าเกิดประกวดพวก cover เนี่ยแน่นอนเสื่อม
เด้งในขณะนี้ โอ้โหแล้วล่าสุดเนี่ยไปเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
โอ้ตอนนี้งานรับเหมาเนี่ยโอ้โหทำงานกันหนักมากเลย
แตกหมดแล้วตอนนี้ พี่เจไปแซวน้องเขา ขอบคุณด้วยนะครับรอย
ยิ้มจากคลิป TikTok อันนี้นะครับก็ ชื่อว่านะครับ โอ้
คุณอนุทิดาแล้วก็ underscore สองห้าสี่ห้าด้วยนะจ๊ะ

วรปัตร วรปัตรใจเย็น
คุณจะไปแซวน้องเขามาก แล้วที่สำคัญ คุณอย่าแซวผมเยอะ
คนที่เขาฟังอยู่เขาเข้าใจผิดผมขี้เกียจตามไปเคลียร์ทีหลัง